มาดูความคืบหน้าในการขอคืนพื้นที่
และมีการลื้อถอนสิ่งปลูกสร้างที่ภูทับเบิกนะคะ
ล่าสุดตอนนี้มันมีประเด็นเรื่องของโทรศัพท์
ที่มีการโทรศัพท์ไปข่มขู่เจ้าหน้าที่และข้าราชการ

ทำให้รองนายกรัฐมนตรีได้มีการกำชับ
ให้แม่ทัพภาคที่สามเข้าไปดูแลในเรื่องนี้นะคะ
ซึ่งก็ยืนยันว่าจะมีการเดินหน้าในการขอคืนพื้นที่

ส่วนทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ

ในการปฏิบัติการรื้อถอนอย่างต่อเนื่อง
บัณฑิตเทวีธิวารักษ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์

กรณีที่มีโทรศัพท์ลึกลับ สาม หมายเลข

ผู้มนุยการสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่สี่พิศนุโลก
และนายชาญชัยสอนศรีวิชัย

ระหว่างเจ้าหน้าที่กำลังเข้าทำการรื้อถอนซากอาคาร
ภายในรีสอร์ทสองแห่งบนยอดดอยภูทับเบิก

และคำสั่งคอสชให้ออกจากพื้นที่

เจ้าหน้าที่ก็ต้องดำเนินการลื้อถอน
ตามแผนงานการปฏิบัติการต่อไป
ส่วนเรื่องมาตรการรักษาความปลอดภัย
ก็ได้มีการวางแผนอย่างรัฐกลุ่ม
รอบคอบก่อนทำงานในช่วงเช้าทุกๆครั้งค่ะ

กำชับให้ดูแลความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่
ที่เข้าไปปฏิบัติงานอย่างละเอียดรอบครอบ
ด้านพันธุ์ตำรวจเอกโสพลเพียรร่มทองไทย
รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบูรณ์
ก็บอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการประสานงาน
เพื่อตรวจสอบหาประวัติเจ้าของหมายเลขโทรศัพท์
ส่วนความคืบหน้าในการเข้ารื้อถอน
ได้รับความร่วมมือจากเจ้าของอาคารเป็นอย่างดีค่ะ
ขณะเดียวกันมีบริษัทและผู้รับเหมา
ประมูลหรือโครงสร้างเพื่อนำไปจำหน่าย

รวมถึงดูแลข้าราชการที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วย

ว่าจะมีการคุ้มครองดูแลให้ปลอดภัยได้
และส่วนกรณีที่มีการอ้างว่าเบอร์โทรศัพท์นั้นไปเชื่อมโยงกับกลุ่มไอซิส
ตอนนี้เนี่ยท่านรองนายกรัฐมนตรีบอกว่า
ยังไม่ยืนยันนะคะว่าไปเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกันหรือเปล่า
แต่ก็จะมีการเดินหน้าตามคำสั่งในการรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างที่รุกล้ำภูทับเบิก
ใครที่ลึกใครที่ไปลุกล้ำก็ต้องได้รับโทษค่ะ